ช่วงนี้เราไปฟังการวิเคราะห์เรื่องของสภาวะทางเศรษฐกิจกับเรื่องของการลงทุนครับ
วันนี้พบกันกับคุณสินทนันบุญยอด
มาพร้อมกันกับคุณทศพรโสพลเสถียรสุขนะครับ
ผู้จัดการภาคนครหลวงหกธนาคารกรุงเทพ

วันนี้ก็มาอัปเดตสถานการณ์การลงทุนกันนะครับ
ก็ตลาดหุ้นไทยกับตลาดหุ้นทั่วโลก

ระหว่างเทรดเนี่ยขึ้นไปสูงสุด สองร้อยแปดสิบสาม จุด

ขึ้นไปทะลุ สองหมื่นหกพัน จุดเมื่อคืน
นะครับ ดาวโจนส์นี่ปีเดียวนี้ผลตอบแทน

ผมเชื่อว่าเยอะมากนะตั้งแต่ปีที่ แล้วนะครับ ใช่

ของบริษัทหลักบริษัทจัดการในในในในสหรัฐอเมริกา

ก็เลยดันให้ระหว่างเทรดเนี่ยขยับขึ้นไป
สุดท้ายเนี่ยก็ทนแรงเก็งกำไรขายไม่ไหว

ก็ปิดลบ สิบ จุด นะครับ แต่ ลบ สิบจุด

ตอนที่มันขึ้นจาก สองหมื่นสี่พัน เป็น สองหมื่นห้าพัน จุดเนี่ย
มันใช้เวลาประมาณ ยี่สิบสาม วันเทรดนะ

ถ้าเมื่อคืนไม่ไม่ถูกแรงขายนะ

ใช้เวลาน้อยกว่า ยี่สิบสาม วันอีก

ก็เลยไม่สามารถทำสถิติให้สั้นที่สุดได้นะครับ

อังกฤษเมื่อวานนี้ก็ปิดลบลงมานิดหน่อยนะครับ
ลบไปประมาณ สิบสาม จุดนะครับ
ส่วนทางเยอรมันนะครับก็บวกนะครับ
บวกไป สี่สิบห้า จุดหรือ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เช้านี้เปิดมารู้สึกว่าทางตลาดนิกเกอิลบไปร้อยกว่าจุดละ

แต่นี่อีกนี่ก็เร็วนะกำลังจะเทสสามหมื่นแล้วนะ

เมื่อคืนเป็นวันของการ take profit
ตัวน้ำมันเองเนี่ยจากขึ้นไปตัวเบรนท์นะครับ

เนี่ยก็เมื่อวานก็ปรับตัวลงมาประมาณ หนึ่ง เหรียญ
เป็นการ take profit สูงจริงๆแล้ว เจ็ดสิบ เหรียญเนี่ย

เมื่อวานตัวที่โดน take profit แรงๆอีกตัวหนึ่ง

เมื่อวานบิตคอยน์เนี่ยปิดตลาดลงมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เหรียญ จาก
ก่อนหน้านี้ลงมาจาก สองหมื่น เหลือประมาณ หมื่นสามพัน
ตอนนี้ลงมาอีกหมื่นหนึ่ง ใช่ น่ากลัวมากนะครับ
ก็มีข่าวว่าทางเกาหลีใต้เนี่ยจะแบน
ครับ อันนี้ก็เลยทำให้เกิดแรงเทขายในตัวบิตคอยออกมา
เพราะฉะนั้นใครเป็นนักลงทุนแบบเกรงกำไรในกลุ่มของบิตคอยน์เนี่ย

ปีนี้เนี่ยผมว่าเป็นปีที่น่าน่าตื่นเต้นเนาะคุณเน็ตนะ
ก็น่าติดตามว่าทั่วโลกจะเป็นยังไงต่อนะครับ

เมื่อวานนี้เนี่ยจริงๆทำจุดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด จุดเหมือนกันนะ อืม
แล้วก็ตอนท้ายตลาดนี้โดนแรงเทขายทำกำไรเหมือนกันนะครับ
กลับมาปิดที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด จุด
คนที่ซื้อสุทธิเมื่อวานนี้ก็คือนักทุนสถาบันซื้อไป สามพันห้าร้อย กว่าล้าน

แต่คนที่ขายเยอะนี่คือนักลงทุนลายย่อยนะครับ
ขายไป สามพันหกร้อย กว่าล้านนะครับ

ปีนี้เปิดมาตั้งแต่ต้นปีผมก็เชื่อว่านักลงทุนรายย่อยก็ยังขายอยู่ดี
ก็อยากรู้เหมือนกันเนาะเอาเอาที่ไหนมาขายเนาะ
แต่ผมก็จะว่าเราก็คือจริงๆแล้วนักลงทุนรายย่อยเนี่ยหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็เก็บหุ้นไว้อยู่

บางคนเนี่ยเก็บหุ้นไว้แล้วก็ได้ปันผล
ได้ปันผลในการในการที่เอามาเป็นรายได้หรือเป็นเอามาเป็นรายได้ในแต่ละ
ก็คือเหมือน การลงทุนน่ะเก็บ ไว้ ในแต่ละเดือน ของเราแต่ละ ปี ใช่
พอหุ้นขึ้นขึ้นเนี่ยเริ่มอยากขายคุณเน็ตอืม
อันดับแรกนะครับ เวลามีคนอยากซื้อเนี่ย โอ้
ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนต่างชาตินักลงทุนสถาบัน
จริงๆสองกลุ่มนี้ค่อนข้างเป็นมืออาชีพทางด้านการลงทุน นะครับ ใช่ใช่
เวลาเขาอยากซื้อเนี่ยถ้าเราไม่ขาย เขาต้องซื้อแพงไหมพี่อืม
ต้องซื้อมันก็มันไม่มี supply อะมันมีแต่มันมีแต่คนซื้อ
ใช่เพราะฉะนั้นก็จะมีเพราะฉะนั้นหุ้นก็จะขึ้นไปเรื่อยๆถูกไหมครับ
เพราะฉะนั้นนักลงทุนรายย่อยผมแนะนำอย่างหนึ่งนะ
ถ้าคุณบอกว่าอันนี้ดีสิ่งที่คุณถือไว้ดีอยู่แล้ว
หุ้นบริษัทนี้ดีอนาคตเติบโตผมแนะนำว่า
เก็บไว้เถอะ อย่าพยายามขายออกมาใช่
ถ้าเราเชื่อว่าเศรษฐกิจมันต้องดีขึ้นเรื่อยๆ
ผลประกอบการต้องโตขึ้นเรื่อยๆ ยอดขายของบริษัทนี้ต้องโตขึ้นเรื่อย
สุดท้ายราคาหุ้นก็ต้องขึ้นเรื่อยอยู่ดี
แต่ว่าโอเคมันอาจจะมีการขึ้นลงตามทิศทางเศรษฐกิจอยู่บ้าง
ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เอาตัวเลขตัวหนึ่งมาฝากท่านผู้ชม

เนื่องจากหุ้นเนี่ยขึ้นมาตลอดนะครับ ตัวเลขอีกตัวนึงที่น่าติดตามก็คือ
อัตราแลกเปลี่ยน โดย เฉพาะ สำคัญดอลลาร์กับไทยบาท นี่
ใช่ อันนี้ก็แตะแนวคือจัดทำสถิติเหมือนกันนะครับ เป็นยังไงบ้างพี่
ก็สูงสุดในรอบ ยี่สิบแปด ปี

สิบแปด ปี ถ้าใครจำได้ในสมัยก่อนเนี่ยเรา fix อัตราแลกเปลี่ยนนะครับ

ยี่สิบแปด เกิดฟองสบู่แตกเราก็เลยลอยตัว

กลับลงมาแล้ว สามสิบเอ็ด ปลายๆนะครับ

แสดงว่าทั่วโลกนี้เชื่อมั่นประเทศไทยหรือเปล่า
จริงๆไม่อยากให้พูดว่าประเทศไทยเป็นอย่างนี้คนเดียว

เพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างนี้

การที่เขาเนี่ยปรับลดตัว tax เนี่ย

อันนั้นก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ดอลลาร์มีบทบาทน้อยลง
อันที่สองล่าสุดเนี่ยจีนเราจะเห็นแล้วว่า
ก็พยายามจะลดบทบาทในการที่จะเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ของอเมริกา
คือพยายามจะซื้อพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาให้น้อยลง

ใช่เพื่อที่ว่าไปหา asset อื่น
เพราะเขาก็มองว่าอเมริกามีหนี้เยอะเหลือเกินแล้ว
ดังนั้นเนี่ยบทบาทของดอลลาร์มันก็เลยดูหายหายไปบ้างในช่วงนี้นะครับ

แล้วอัตราแรกเปลี่ยนที่แข็งค่าเนี่ยกระทบขนาดไหนพี่ทศ
ก็จริงๆแล้วถ้าเรามองว่ามันเป็นเงินที่เข้ามาเพื่อลงทุน
เป็นการลงทุนในหุ้น ซึ่งจะทำให้หลาย ๆ อย่างดีขึ้นอย่างเงี้ย

แต่ถ้าเอามาเพื่อเก็งกำไรระยะสั้นแล้วออกไป
เพื่อเก็งกำไรค่าเงินอย่างเงี้ยไม่เห็นด้วย
ดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าตัวธนาคารแห่งประเทศไทยเองพยายามจะดูอยู่ว่า
เงินที่เข้ามาเป็นเงินเกรงกำไรหรือเงินลงทุนจริง
แต่ผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยในประเทศไทยเองเราเชื่อว่ามีเงินลงทุนจริงๆอยู่พอสมควร
แต่เราต้องยอมรับว่าวันนี้โลกเงินมันเยอะขึ้น
ดังนั้นเงินมันก็ต้องวิ่งหาที่ลงอยู่ดี

ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ วันที่ สี่ กุมภานะครับ ก็สามารถมาลงทะเบียนวิ่งได้นะครับ
ก็ธนาคารกรุงเทพกับหลักทรัพย์บัวหลวงร่วมเป็นสปอนเซอร์ให้ด้วย
ใช่ครับ ครับผม นะครับครบถ้วนนะครับพี่ทศขอส่งคืนให้คุณก๊อฟที่ห้องส่งเลยครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านด้วยครับสำหรับคำแนะนำในทุกเช้าแบบนี้ครับ